ครับเริ่มต้นด้วยการตามความคืบหน้า
เหตุการณ์ที่ต้องบอกว่ามันสะเทือนใจจริง

เป็นเด็กสาวนักเรียนชั้นมหกอยู่ที่นครศรีธรรมราช

น้องบอกว่าซื้อรุ่นเก่าหน่อยซื้อผ่อนก็ได้
เตรียมไว้ใช้เรียนต่อมหาวิทยาลัย

ก็อย่างที่ทราบตั้งแต่เมื่อวานนะฮะที่เป็นข่าว
แล้วก็ได้รับการเปิดเผยออกมา

น้องก็เลือกเลือกผ่อนกับร้านทางออนไลน์ล้านหนึ่ง
ซึ่งเสียเงินไปทีละทอดทีละทอดเนี่ยสุดท้ายปลายทางก็ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท
ใช่คือน้องโอนยอดเมื่อกี้ ห้าพันห้าร้อย บาทอะค่ะสามครั้ง
แล้วเงินส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นของเพื่อนที่ยืมเพื่อนมา

พยายามอ้อนวงอ้อนวอนต่างนานา
สุดท้ายในมิจฉาชีพ ที่เปิดเพจออนไลน์หลอกขายของออนไลน์เนี่ย
บอกถ้าอยากจะคืนเงินต้องเสียค่ายกเลิกสองพันค่าประกันอะไรพวกนี้

ไล่ตรวจสอบไปมาก็อย่างที่ทราบนะฮะร้านนี้ก็ไปเอาภาพของร้านอื่นเข้ามา

ไปทำป้ายมาแล้วก็มาแปะทับเขา
ที่อยู่ของร้านเป็นที่อยู่อยู่ที่แม่สายจังหวัดเชียงราย

ที่อยู่จริงเนี่ยเขาเป็นหมู่บ้านเปิดเป็นร้านขายอาหาร

ไม่ได้ทำมือถงมือถือขายมือถืออะไรเลย
ทุกผู้ชมครับถ้าเกิดจะแกะไปเนี่ยในการเอาผิดกับคนก่อเหตุเนี่ยนะฮะ
คือมันต้องแยกเป็นคดีด้วยนะคุณรัชพร

ผมก็ได้คุยกับหลายคนในเปิดปากกับภาคภูมิเนี่ยคือเรื่องการเสียชีวิตของน้องพลอย
อันนี้ต้องยอมรับว่าน้องเนี่ย ผูกคอตาย

แต่การเอาไล่ไล่เอาผิดกับคนก่อเหตุเนี่ย ส่วนหนึ่งต้องไปดูที่บัญชีม้าที่น้องโอนเงินเข้าไป
คือถ้าไม่มีบัญชีม้ามิจฉาชีพมันก่อเหตุไม่ได้เพราะมันไม่มีปลายทางในการโอนเงิน
บัญชีที่น้องโอนเข้าไปเนี่ยชื่อดอกแก้ว

คนนี้แหละฮะซ้ายมือเนี่ยผู้หญิงคนนี้ฮะอายุยี่สิบสองปีเท่านั้น

อยู่ชัยภูมินะฮะนี่คือที่ชัยภูมินะฮะ

ที่เกิดเหตุของน้องพลอยเนี่ยอยู่ที่นครศรีธรรมราช

แต่ดอกแก้วแก้วเจิมเนี่ยอยู่ชัยภูมินะฮะดอกแก้วเนี่ยวันนี้ตำรวจที่ชัยภูมิเนี่ยเรียกมาสอบปากคำก่อน

เพราะคดีนี้พบตรสั่งมาแล้วไซเบอร์เนี่ยรับทำคดีแล้ว

ดอกแก้วเนี่ยวันนี้ตอนที่มาเจอตำรวจที่ชัยภูมิเนี่ยนะฮะเพราะว่าชื่อของเธอคือบัญชีม้านะมันมีพวกสลิปการโอนเงินชัดเจนนะครับ

ดอกแก้ว นี่อันนี้ตอนคุยกับตำรวจข้างในนะ
ใช่ค่ะที่ชัยภูมิเป็นผู้กำกับการสภคอนศาลก็เชิญตัวมาสอบสวนร่วมกับตำรวจไซเบอร์เลย
ดอกแก้วบอกว่าตัวเธอเนี่ยรับจ้างกรีดยาง

ไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับพวกบัตรประชาชนบัญชีม้าอะไรนี่ไม่รู้เรื่องเลย

ไม่เคยรับจ้างเปิดบัญชีม้าด้วยนะ

ใครเอาบัตรประชาชนไปไหนอะไรยังไงก็ไม่รู้นะฮะ
แต่หลายปีก่อนเนี่ยเธอเคยสมัครแอปพลิเคชันเงินกู้
ตอนที่สมัครเนี่ยเขาให้ส่งบัตรประชาชนให้แล้วให้สแกนใบหน้าด้วย
ไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า
เรื่องรับจ้างเปิดบัญชีให้คนอื่นเอาไปใช้แบบผิดเนี่ยยืนยันว่าไม่เคยทำ

ทุกวันนี้เนี่ยรถจักรยานยนต์เนี่ยไม่ได้ผ่อนมาหกงวด
ตอนนี้นี่เธอเล่าให้ผู้สื่อข่าวเราฟังทั้งน้ำตาเลยนะฮะ
เงินก็ไม่ได้ เป็นหนี้รถมอไซค์ กี่เดือนละ หกงวด เดือนละสามพันเจ็ด ไม่มีแม้กระทั่ง
มันก็ไม่คงที่ค่ะเพราะเรากรีดยางแล้วแต่ราคายาง อืมแต่ละวันเฉลี่ยแต่วันได้เท่าไหร่ มันก็ยังไม่รู้อะค่ะ เราออกกรีดยางตลอด
บางทีก็ได้น้อยบางทีก็ได้มาก คือตอนนี้

แต่ว่าต้องส่งตัวต่อเข้ากรุงเทพนะครับทุกผู้ชมครับ
ไซเบอร์เนี่ยเข้ามาดูแลคดีนี้แล้วนะฮะก็โอนคดีมาจาก
ท้องที่เกิดเหตุคือสพเกาะทวดที่นครศรีธรรมราชนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับพ่อของดอกแก้วนะฮะ
เจ้าของบัญชีม้านะครับ นี่วันนี้ก็ลูกสอบปากคำเสร็จถูกส่ง
ตัวเข้ากรุงเทพทันทีนะฮะ พ่อก็มาส่งลูกขึ้นรถนะครับนี่ขึ้น
รถของตำรวจนะฮะ พ่อบอกว่าลูกสาวเนี่ยรับจ้างกรีดยาง นะเพราะ
ฉะนั้นเนี่ยเชื่อเลยว่าลูกเนี่ยไม่ยุ่งเกี่ยวเรื่องการไปเปิดบัญชีม้า
ไปหลอกลวงชาวบ้านหรอก คือลูกเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอ้บัญชีที่
เอาไปใช้เอาชื่อลูกไปใช้เนี่ยมันคือธนาคารอะไรยังไง ฝาก
เจ้าหน้าที่ช่วยตรวจสอบข้อมูลให้อย่างละเอียดด้วย
พ่อบอกต้องขอความเป็นธรรมให้กับลูกสาวพ่อด้วย
แต่ถ้าเกิดลูกพ่อทำผิดจริงพ่อก็ไม่ได้เข้าข้างนะ ค่ะ
ให้ดำเนินคดีได้เลยแต่เชื่อว่าลูกเนี่ยไม่เกี่ยวข้องแน่

พลตำรวจโทวรวัตรวัดนครบัญชาผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
นี่นะฮะท่านบอกว่าตำรวจเนี่ยได้นำตัวนางสาวดอกแก้วหนึ่งในบัญชีม้า
ที่รับโอนเงินจากนักเรียนหญิงชั้นมหกที่ได้ผูกคอตาย
มาสอบปากคำที่ ตำรวจไซเบอร์และสอทห้านะครับซึ่งดูแลพื้นที่ทางภาคใต้นะครับ
ทีนี้บัญชีม้า คนอื่นนะฮะที่เกี่ยวข้องกับแก๊งนี้นะครับ
รวมถึงหลักฐานอื่นด้วยนะครับกล้องวงจรปิดด้วย
เส้นทางการเงินก็ไปไล่แล้วด้วย นะฮะ คาดว่าพรุ่งนี้เนี่ย ค่ะ
จะสามารถออกหมายจับผู้ก่อเหตุที่ร่วมกันเป็นขบวนการได้ห้าคน
ในห้าคนเนี่ย รวมดอกแก้วด้วย ในข้อหาช่อกงประชาชน
แม้เจ้าตัวจะปฏิเสธก็ตาม อืมอ่าคือต้องแจ้งท่านผู้ชมด้วยนะฮะ
ถ้าเป็นคดีช่อโกงเนี่ยปกติถ้าช่อกงในทั่วไปมันต้องมีเรื่องฐาน
ของจำนวนคนหรือว่าจำนวนเงินใช่ไหมค่ะแต่ถ้าเป็นการหลอกลวงผ่านทางออนไลน์เนี่ยอ่า
ถ้ามีหลักฐานแบบหลอกให้เขาซื้อขายอะไรพวกนี้นะแม้แต่คนเดียวยอดเท่าไหร่ก็แล้วแต่
เข้าข่ายช่อกงประชาชนได้เลย เพราะฉะนั้นผู้ต้องหาเนี่ยใน ทันทีเลยใช่ไหมคะ
ในกวนที่มาหลอกให้น้องพลอยซื้อมือถือเนี่ยแล้วน้องไปผูกคอตายเนี่ย
อันนี้โดนช่อกงประชาชน มันมีเรื่องของเงินที่เอาจากน้องไปไง ค่ะอันนี้ข้อหานักนะช่อ
ช่อกงประชาชนเนี่ย คือไอ้เรื่องคดีอาญาที่ว่าไปฆ่าคนตายแล้วพวกนั้นมันอาจจะเป็นคนละส่วนกัน
เพราะเนื่องจากน้องอันนี้ต้องต้องยอมรับน้องผูกคอตาย แต่ไอ้พวกนี้โดนช่อกงประชาชน ใช่ค่ะ
มิจฉาชีพแก๊งนี้นะฮะนับจากชื่อของบัญชีของดอกแก้วเนี่ยนะดอกแก้ว
แก้วเจิมเนี่ยมีอีกสี่อีกสามแถวนะฮะรวมเป็นสี่แถวด้วยกัน ค่ะ
คือจากดอกแก้วเนี่ยแล้วโอนไปอีกสามทอดนะฮะ
ชื่อบัญชีดอกแก้วเจ้าตัวเขาอยู่ชายภูมินะฮะ

ส่วนเงินที่ออกจากบัญชีของดอกแก้วแก้วเจิมนางสาวดอกแก้วเนี่ย
ของแบงค์เนี่ยแบงค์เขาก็ไม่ได้รู้เรื่องตรงนั้นหรอกใช่ไหม
ขบวนการนี้มันก็ไปเปิดแบงค์เนี่ยแล้วก็ให้โอนมาเนี่ย
อีกสามทอดที่โอนไปเนี่ยอยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายหมดเลยนะฮะ
กำลังไล่ตรวจสอบอยู่นะครับ
ยอดเงินที่ได้ในส่วนของน้องพลอยไปนะฮะ
หมื่นกว่าบาทเกือบสองหมื่นบาทเนี่ย
ตอนนี้ ยังไปหยุดอยู่ที่บัญชีแถวที่สี่
แต่บางส่วนเนี่ยถูกกดออกไปบ้างแล้วมีคนไปกดที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายตำรวจไปไล่เส้นทางการเงินแล้ว
ไล่ตรวจสอบแล้วนะครับแต่อายัดไว้ทันยังบัญชียังออกไปไม่หมด
ซึ่งในจุดที่ไปกดเงินอยู่ห่างจากชายแดนแถวทางเชียงราย
แค่สามกิโลเมตรนี่ตำรวจอายัดบัญชีได้เรียบร้อย
พบว่ายังมีผู้เสียหายอีกสี่คนนะครับหลังจากที่มีข่าวเรื่องของน้องพลอย
เกิดขึ้น ไปแจ้งความเอาไว้ในสี่ท้องที่ลักษณะเหมือนกันเลยนะฮะ
น้องพลอยเลยนะคือโอนเงินไปให้แล้วก็ไม่ได้ของบอกคุณพิมพ์ไม่ครบถ้วน
คุณอย่างนั้นคุณอย่างนี้ถ้าคุณจะผ่อนคุณต้องบอกอะไรนะ
เป็นผู้ผ่อนลายใหม่อะไรอย่างนั้น น้องกรอกคำว่าว่าตกไปหนึ่งคำค่ะ
อันนี้ในส่วนของน้องพลอยใช่ไหม ซึ่งลายอื่นก็คล้ายกัน ใช่ค่ะ
มันจะหาเหตุผลแบบนู้นแบบนี้แบบนั้นมีอีกสี่รายนะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วเป็นช่วงเวลาเดียวกับน้องพลอยเลยนะฮะทั้งสี่รายเนี่ยโอนเงินเข้าบัญชี
ดอกแก้วแก้วเจิมนะฮะ ในช่วงวันที่สิบสี่ สิบห้าตุลาคมที่ผ่านมา
ซึ่งเป็นบัญชีแล้วก็ช่วงเวลาวันเดียวกับที่น้องพลอยเนี่ย
โอนเงินเข้าบัญชีของดอกแก้วแก้วเจิมเหมือนกัน ผู้ที่ไปแจ้งความเอาไว้นะครับนี่ฮะ
ก็มีท้องที่สพเมืองนครศรีธรรมราชนะครับมีพื้นที่สอนอบุคโล
มีพื้นที่สอนอหัวหมากแล้วก็มีพื้นที่สอนอห้วยขวาง
แต่ว่าน้องพลอยเนี่ยนครศรีธรรมราชเหมือนกันแต่ว่าจะอยู่คนละท้องที่นะครับ
ทุกผู้ชมครับ อ่านี่นะฮะ ขณะเดียวกันนะครับเมื่อตรวจสอบประวัติของดอกแก้วแก้วเจิมนะฮะ
พบว่าเคยต้องคดีรักทรัพย์ตอนอายุสิบสี่ปีเมื่อปีห้าเจ็ด อันนี้อยู่ที่ท้องที่สภ.ค่ะ บ้านปราง
ที่จังหวัดนครราชศรีมา ค่ะ ปีเดียวกันเคยก่อคดีร่วมกันลักทรัพย์
และร่วมกันมีอาวุธปืนตั้งแต่สองคนขึ้นไปในสถานที่ราชการ คดีนี้อยู่ที่สภ.คอนสารจังหวัดชัยภูมินะฮะ ค่ะ
ซึ่งล่าสุดตอนหนึ่งทุ่มยี่สิบที่ผ่านมานะคะตำรวจไซเบอร์ก็นำตัวดอกแก้วคนนี้ค่ะ
ไป ที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ที่แจ้งวัฒนะนำตัวเข้ากรุงเทพเรียบร้อย
จากการตรวจสอบการโอนเงินของน้องมหกก็คือน้องพลอยนะคะ
หมายเลขบัญชีที่รับโอนเงินสี่ครั้งเป็นบัญชีของดอกแก้วคนเดียว
และมีการเบิกถอนเงินสดออกจากบัญชีไปและปิดช่องทางติดต่อสื่อสารทางออนไลน์ทุกช่องทางกับน้องพลอย
ระหว่างที่เจ้าหน้าที่คุมตัวมาเนี่ยดอกแก้วกับคุณแม่มาด้วยกันสีหน้าเคร่งเครียดเลย
พอสื่อมวลชนถามว่าได้คุยแชทกับน้องพลอยหรือเปล่า ดอกแก้วก็ปฏิเสธนะคะ
เบื้องต้นพบว่าดอกแก้วเนี่ยร้องไห้ตลอดเวลาแล้วก็มีสีหน้าเคร่งเครียด
ไม่ยอมให้ปากคำอะไรกับพนักงานสืบสวนเลยค่ะ

พลตำรวจตรีชรินโกพัตตาผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบ
ส่วนอาจกรรมทางเทคโนโลยีห้าก็เร่งสอบปากคำดอกแก้วทันทีเลย
เพื่อจะขยายผลไปยังเครือข่ายขบวนการนี้
จากแนวทางการสืบสวนเบื้องต้นคาดว่าคนร้ายน่าจะมีมากกว่าห้าคนนะคะ
มีรายงานว่าจากการตรวจสอบบัญชีของดอกแก้วเนี่ย
มีการรับโอนเงินจากเยาวชนอีกสี่รายค่ะพี่อุ๋ย
เป็นในพื้นที่กรุงเทพสามรายนครศรีธรรมราชหนึ่งราย
เบื้องต้นสารพิจารณาออกหมายจับสามรายที่เกี่ยวข้องกับคดีช่อโกงในคดีของน้องพลอยแล้ว
แต่ยังไม่ได้มีรายละเอียดออกมาว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
และมีความเกี่ยวข้องกับดอกแก้วยังไงบ้างค่ะ
คือ น้องพลอยนี่บ้านอยู่ที่ตำบลเกาะทวดอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะ
เรียนอยู่ชั้นมหกอายุเพิ่งสิบเก้าปีนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบห้า ตุลาคมนะครับ
ช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงที่จัดงานศพให้กับน้องพลอยอยู่
วันนี้น้องกั้งคุณพัชรวรินผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านงานศพของน้องพลอย
ก็มีคนที่มาแสดงความอาลัยกันเป็นจำนวนมาก
คืนนี้คืนนี้เป็นคืนสวดศพคืนสุดท้ายนะครับ
พรุ่งนี้จะมีพิธีชาปนกิจ
คุณพัชรวรินได้คุยกับน้าของน้องพลอยนะฮะ
คุณน้าอำภัย บอกว่าพอรู้ข่าวเรื่องของนางสาวดอกแก้วบัญชีม้า
ที่บอกไม่รู้เรื่องเลยไม่เกี่ยวข้องอะไรทั้งสิ้น
ครอบครัวไม่เชื่อคำกล่าวอ้างของดอกแก้วที่บอกไม่เกี่ยวข้อง
เพราะน้องพลอยมีภาพของดอกแก้วถือบัตรประชาชน
ในช่วงที่ติดต่อซื้อขายโทรศัพท์มือถือใช่ไหม
น้องก็พยายามที่จะเห็นไหมฮะพยายามที่จะแบบ เอาให้ชัวร์ว่า ซื้อขายแน่มีตัวตนจริงๆใช่ไหมนี่นะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกไม่มีส่วนเกี่ยวข้องได้ยังไงนะฮะ
พลอยจะมีภาพบัตรประชาชนของดอกแก้วได้ยังไง
นะครับ เขาก็เลยปฏิเสธอย่างเดียว
ก็เลยให้เขาดูไอ้เนี่ยวันนี้คุณคุณไปทำเรื่องกู้เงินมาใช่ไหม
แล้วก็พอเขามองเขาเงียบเลย
เนี่ยแล้วรูปนี้ถ่ายได้ยังไงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ

แต่ดอกแก้วเธออ้างว่าเธอเคยสมัครแอปเงินกู้

แล้วไอ้แอปเนี่ยมันให้ส่งบัตรประชาชนไปให้พร้อมกับให้สแกนใบหน้าแบบนี้ด้วย
ก็เลยไม่รู้ว่าถูกมิจฉาชีพเอาไปใช้หรือเปล่า
แต่ผมเชื่อว่าตำรวจไซเบอร์เขาไล่สอบสวนไม่ยากหรอก
ใช่ค่ะ ตรวจ สอบดู ก็แป๊บเดียวไล่ สืบสวนไม่ยากหรอก
คุณแม่ของน้องพลอยนะคุณแม่บุญเยือนนะครับ
วันนี้ก็ บอกกับเรานะฮะว่ามันมีแชทสุดท้ายที่แม่กับน้องพลอยได้คุยกัน
คือเสาร์ที่สิบสี่ตุลาคมก่อนจะเกิดเหตุอาทิตย์ที่สิบห้าตุลาคม
แม่ว่ายังไง เดี๋ยวจะผ่อนไปใช้ไป
นี่เห็นไหมฮะซึ่งคุณแม่ก็ถามน้องพลอยกลับไปเหมือนกันนะครับ
เหมือนกับ ว่าเออรู้จักคนที่ผ่อนใช่ไหมเนี่ยแล้วก็เลยโทรไปคุยกันแทน
แม่ว่า คือมั้ง นี่ฮะนุ้ยก็คือแทนแทนน้องพลอยอะนะฮะเป็นภาษาถิ่นทางภาคใต้นะครับ
แม่ก็ถามว่าเออเหมือนของกับ น้องอีกคนนึงไหมนะครับใช่ผ่อนไปใช้ไปก็เลยโทรไปคุยรายละเอียดกัน
นี่นะฮะสุดท้ายวันอาทิตย์ก็เกิดเหตุขึ้นนะครับ
เรื่องทางคดีแม่บอกว่าอยากให้ตำรวจเนี่ยเร่งติดตามต้นต่อของแก๊งมิจฉาชีพนี้
มาดำเนินคดีให้ได้นะครับสุดท้ายแม่เชื่อว่าใครทำอะไรไว้จะได้รับผลกรรมแบบนั้น
ตอนแรกที่หนูดูข่าวเมื่อเมื่อเช้าเนี่ยหนูก็เห็นเขาพูดว่าเขาไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยแล้วเห็นทำไมเหตุการณ์เนาะมันมันเยอะนะมันมันมันเหมือนกับว่าเขาเขาเป็น ขบวนการอะ
มัน หนูก็ไม่ทราบว่ามันมันจะจับถูกคนไหมหรือว่าถ้าจับถูกคนแล้วก็ ก็แล้วแต่ตำรวจเขาก็ค่ะถ้าค่ะค่ะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดอะตามกฎหมายที่ว่าเขาเขาจะได้ไม่ต้องไปหลอกลวงคนอื่นอีกอะค่ะ
ของน้องพลอยนะครับ บอกว่าวันนี้ตำรวจก็ มารับตัวเพื่อไปขอข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็มีการสอบถามข้อมูลน้องที่กองกับการสืบสวนสอบสวนนครศรีธรรมราชนะครับตำรวจก็ได้สอบถามเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับก่อนที่จะเกิดเหตุน้องนิวบอกว่าหลังจากทราบข่าวว่าตำรวจเนี่ยได้ตัวบัญชีมา

ที่อพฤคลศาสน์นะคะคุยกับพ่อของดอกแก้วค่ะคืออย่างที่บอกว่าพ่อและแม่ก็เชื่อว่าลูกสาวก็น่าจะตกเป็นเหยื่อด้วยเหมือนกันลูกสาวเพิ่งอายุ๒๒ปีแล้วก็เหมือนกับเคยหลงส่งบัตรประชาชนไปให้กับแก๊งเงินกู้เลยคิดว่าลูกสาวไม่น่าจะรู้เรื่องไม่น่าจะเป็นผู้ร่วมขบวนการกับแก๊งนี้นะคะคุณพ่อบอกว

ในพื้นที่สภ.บ้านปรางที่นครราชสีมาตอนอายุสิบสี่เนี่ยเป็นการหยิบกระเป๋าสตางค์ออกมาจากร้านแล้วไม่ได้จ่ายเงิน และในปีเดียวกันจะถูกคดีร่วมกันลักทรัพย์ที่สภ.คอนสารจังหวัดชัยภูมิก็หยิบของจากร้านโชห่วยมาแต่ก็ได้มีการชดใช้ค่าเสียหายไปแล้วค่ะ
คุณพ่อทราบเรื่องนี้ ถามน้องน้องว่าไงบ้างครับ เขาก็บอกว่าไม่ได้ทำ
แต่ก็คือน้องไม่ได้มีเงินเหลือเฟือที่เงินจะเข้ามา
ไม่มีเลยครับไม่มีเลย
ขนาดเขาไปทำงานพ่อยังส่งไปให้
ถ้าเกิดว่าน้องเป็นคนเปิดบัญชีม้าจริงคุณพ่อเชื่อไหมฮะ

เพราะว่าเขาไปเปิดเขาก็ไม่ได้บอกพ่อ
พ่อก็ไม่ได้สนใจเขาก็บอกว่าเรื่องไม่ดีอย่าไปทำลูก
พ่อก็เคยบอกถ้าเขาทำจริงก็ทำไปตามขบวนการ
พ่อไม่ได้ว่า คนผิดจะทำให้จะไปเอามาให้ถูกเนี่ยมันก็ไม่ได้
ทีมข่าวเราก็เลยลองเดินทางไปที่ตลาดสี่แยกคอนสารนะคะ
ซึ่งก็เป็นจุดที่ดอกแก้วเนี่ยเคยมาขโมยของในปีห้าเจ็ดจนเป็นคดีความ
เจอกับเจ้าของร้านขายของชำค่ะเจ้าของร้านเนี่ยเล่าว่า
ร้านเนี้ยเธอซื้อต่อมาจากเจ้าของร้านคนเก่าอีกทีนึงเมื่อสองปีก่อน อืม
เท่าที่ทราบเนี่ยเจ้าของร้านคนเก่าตอนที่เปิดร้านอยู่
ก็ชอบมีวัยรุ่นมาขโมยของในร้านอยู่บ่อยค่ะ
เพราะเขาดูแลร้านอยู่คนเดียวแล้วด้วยความที่เป็นวัยรุ่นเนาะ
จับได้ก็ไม่อยากเอาเรื่องเอาราวเด็กไม่อยากให้เสียอนาคตก็เลยให้อภัยไปทุกที
ก้านค่ะเจ้าของร้านการดาพาณิชย์ก็เล่าให้ฟังเหมือนกันว่าขายของที่ตลาดมายี่สิบปีแล้ว
ก็ชอบมีกลุ่มวัยรุ่นเข้ามาขโมยของเป็นประจำนั่นแหละ
ในปีห้าเจ็ดก็มีเหตุลักขโมยเกิดขึ้นเหมือนกันแต่ว่าจำไม่ได้หรอกนะว่าจะใช่ดอกแก้วหรือเปล่า
ของแกเนี่ยโดนบ่อยอยู่แต่ไม่รู้ว่าคนไหน ได้ยินได้ยินบ่อยอยู่ บอกว่าเห็นอยู่เห็นผู้หญิงน่ะผู้หญิงเป็นออกทอมทอมน่ะ แกบอกว่าไง อันนี้คือแบบว่าอ้วนๆแบบ โอ้ยไม่รู้ว่าเขาท้วมหรือเปล่าแล้ว เพราะว่า
มันนานแล้วเนอะ เขาเป็นวัยรุ่นอยู่ตอนนั้นนะ แต่แกก็เคยเล่าให้ฟัง ไปคุยกับแฟนของดอกแก้วค่ะ แฟนของดอกแก้วอายุยี่สิบห้าปีนะคะ
ที่ผ่านมาก็รับจ้างอยู่ที่กรุงเทพก่อนจะกลับมารับจ้างกรีดยางที่ขอนแก่น
ค่ะ เท่าที่รู้เนี่ยแฟนสาวมีบัญชีอยู่แค่สามธนาคารนะคะ
คือธนาคารกรุงไทยแล้วก็ธนาคารกสิกรไทย
เอาไว้สำหรับฝากถอนเงินเข้าออกตามปกติ ส่วนบัญชีธนาคารเพื่อการเกษตร
และสหกรณ์หรือว่าธกสเนี่ยเอาไว้สำหรับเงินสงเคราะห์บุตร
เขาบอกว่าแฟนสาวไม่เคยไปเปิดบัญชีของธนาคารนี้
ก่อนช่วงนี้ไม่ได้ ผมไม่เชื่อนะครับเพราะไม่ไม่เคยไปเปิดอะไรแบบนี้เลยไม่รู้ว่า

ทำอะไรบัญชี ก็เอาไว้ใช้รับใช้จ่ายครับ อะเงินทั่วไป
สิกรไทย กสิกรช่วงนี้ไม่ได้ไม่ค่อย
ได้ใช้ครับทศนี้เอาไว้รับเงินเดือนลูกครับ
เมื่อคืน ผมก็ไปตัดยางแกก็นอนนี่พักผ่อน ก็ยังไม่ได้คุย ได้คุยกันบ้างไหม
ในกรณีที่เกิดขึ้นในขณะนี้ของน้องพลอย
แล้วก็มีอีกสี่คนที่เจอในขณะนี้ใช่ไหม

ที่เขาก็ไปแจ้งความในที่ต่างแล้วเนี่ยนะฮะ
อันนี้คือพวกมิจฉาชีพลักษณะ

แล้วก็หลอกเอาเงินเขา
ใช่ค่ะถ้าแก๊งคอร์เซ็นเตอร์นี่คือจะโทรไปหาที่บ้าน
แล้วก็สัญหาวิธีการหลอกนะครับ

พวกนี้มันอาจจะเป็นกวนเดียวกันนั่นแหละ

ทางเพจเฟซบุ๊ก ก็เลยติดต่อแชทพูดคุยเพื่อจะสอบถามราคาอะไรต่างๆเนี่ย ค่ะ
นอกจากให้เขาส่งบัตรประชาชนอะไรมาให้ดูหน่อยอะไรพวกนี้ก็ส่งมาให้ดูเป็นของดอกแก้วใช่ไหม

น้องพลอยยังบอกขอดูหน้าร้านหน่อยเนี่ยเห็นไหม มันก็ส่งภาพขวามือมาให้

อ่า ปรากฏว่าทีเนี้ยโอ้โห แม่คือเจ้าของร้านตัวจริงว่าเขาเห็นข่าวเมื่อวานที่เป็นข่าวดังขึ้นมาเนี่ย

แล้วก็บอกที่อยู่ว่าอยู่นู่น

ทางเจ้าของร้านขายโทรศัพท์มือถือที่นครสวรรค์นะฮะ
เจ้าของร้านที่ถูกเอาภาพแอบอ้างไปใช้เนี่ยฮะ
เจ้าของร้านหญิงสาววัยยี่สิบเจ็ดปี

เพื่อลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐานว่า

ร้านของเธอไม่เกี่ยวข้องนะครับ
ร้านของเธออยู่ที่ตำบลนครสวรรค์ตก
อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ มิจฉาชีพเนี่ยเอาภาพของร้านเนี่ยไปแอบอ้างไปหลอกลวง
จนทำให้น้องพลอยเนี่ยเสียชีวิตแล้วก็มีอีกหลายคนที่ถูกหลอกเหมือนกัน
เธอบอกเธอตกใจมากหลังจากทราบข่าวนะฮะทีแรกก็มีคนเนี่ยโทรมาถามเยอะแยะไปหมด
เพราะว่าเขาเห็นเห็นภาพของร้านแล้วเขาเอ๊ะใช่หรือเปล่าแม้ชื่อจะไม่ใช่
แต่เขาแบบ อ่าซึ่งเธอก็ต้องอุ้ยไม่ใช่ หน้าตามันจำได้ไง
ไม่เกี่ยวข้องเลยแล้วต้อง มาลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อน ค่ะ
พร้อมกับฝากเตือนทุกคนว่าจะซื้อของผ่านทางออนไลน์เนี่ยขอให้ระมัดระวังด้วย
คือวันนี้ผมก็ได้คุยกับคุณธัญลักษณ์ที่เปิดปากกับภาคภูมินะ ค่ะ
เขาบอกว่าในในมุมของเจ้าของร้านเนี่ยคืออย่าไปคิดว่าลูกค้าเนี่ย
ต้องระวังร้านอย่างเดียวนะค่ะทางร้านเองเนี่ย
เธอขายมือถือทุกวันนี้เนี่ยมีหน้าร้านแบบเนี้ยเธอก็กลัวลูกค้านะค่ะ
ไอ้แบบว่าเออจะผ่อนจริงหรือเปล่าจะแบบง่ายแบบโอนมาก่อน
ห้าพันหกพันมาอะไรเอ่อ ไม่มีทางเขาบอกมียังไงเนี่ย
ให้มาซื้อที่ร้านหรือว่ามาเอาของที่ร้านกันเนี่ยดีที่สุด
แนะนำว่าถ้าซื้อออนไลน์ให้อ่าโอนที่เป็นชื่อบัญชีตรงกับชื่อร้านดีกว่าค่ะ ตรวจสอบให้แน่ใจก่อนแล้วค่อยโอน ถ้าเป็นการสั่งซื้อออนไลน์นะคะ หรือทางที่ดีเลยแนะนำเข้ามาทางที่ร้าน

เยอะไหมครับ ก็มีลูกค้าค่ะที่เคยซื้อขายกันเข้ามาถามว่า
อันนี้เป็นรูปของทางร้านพี่จริงไหมรูปเป็นของทางร้านจริงค่ะ
แต่ว่าชื่อร้านไม่ใช่เป็นการแอบอ้างค่ะพี่
ยิ่งซื้อผ่อนเนี่ยยิ่งต้องมาที่ร้านนะ ค่ะคือต้องเจอตัวกันถูกไหมเจอหน้ากัน
เพราะเขาก็กลัวแบบราคามือถือหมื่นกว่าบาทเอาจ่ายไว้ก่อนห้าพัน
แล้วส่งเครื่องไปให้เขาบอกเขาก็กลัวนะ เออ
ขวามือนี่คือร้านจริงอยู่นครสวรรค์นะฮะ คือเจ้าของร้านบอก ค่ะ
ซื้อผ่อนยิ่งต้องมาที่ร้านนะฮะเพราะฉะนั้นใครเนี่ยไปเจอพวกสินค้าออนไลน์
แล้วซื้อผ่อนแล้วแบบโอ้ยง่ายเหลือเกินโอนมาห้าพันเดี๋ยวส่งของให้เลย
มาสามพันส่งของให้เลยเนี่ยอย่าไปเชื่อเพราะถ้าเกิดเป็นร้านค้าจริงเนี่ย
เขาก็กลัวเหมือนกันค่ะกลัวส่งของไปให้ลูกค้าแล้วถึงเวลาเนี่ย
หลักฐานไม่ครบไม่ได้เคยเจอตัวไม่ผ่อนขึ้นมาทำยังไง
ท่านผู้ชมครับส่วนเรื่องของบ้านเลขที่นะฮะที่มิจฉาชีพแก๊งนี้เนี่ย
เอาร้านที่อยู่ที่นครสวรรค์ไปนะฮะแล้วไปอ้างที่อยู่ว่าอยู่ที่เลขที่เจ็ดสี่เจ็ดเทศบาล
ตะบนเวียงพังคำอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับเจ้าของบ้านเลขที่ที่
มิจฉาชีพแก๊งนี้เนี่ยไปแอบอ้างเนี่ยนะฮะนี่เราไปตรวจสอบนะครับ
เขาไม่ได้เป็นร้านมือถงมือถืออะไรเลยนะฮะเป็นลักษณะบ้านแบบนี้นะครับ
ก่อนหน้านี้เป็นร้านอาหารชื่อโค้งอร่อย มันอยู่ตรงโค้งพอดีน้องมิ้น
ค่ะ โค้ง อร่อย อ่าก็เลยชื่อโค้ง อร่อยแต่ตอนนี้ปิดกิจการไปแล้วนะครับ
แล้วก็ไม่เคยมีการเปิดขายโทรศัพท์มือถืออะไรด้วย อ่านี่โค้งอร่อยนะฮะ
เจ้าของบ้านนะฮะซึ่งก็เป็น เจ้าของร้านที่เคยเปิดตรงเนี้ย
ยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แน่นอนนะฮะไม่เคยทำงานคอร์เซนเตอร์
ไม่เคยเปิดร้านไม่เคยเปิดร้านมือถืออะไรทั้งสิ้นอืม
เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจก็เลยไปที่สถานีตำรวจ
นะไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐานเอาไว้เหมือนกัน
อ่าโอ้ต้องระวังเลยนะฮะเนี่ย
มีผู้ชายคนนึงเขาออกมาบอกว่านี่เขาโดนเหมือนน้องพลอยเป๊ะเลยนะ
เหรอจนเขาคิดว่ามันต้องเป็นขบวนการเป็นแก๊งเดียวกันแน่แน่ผู้ชายคนนี้อายุยี่สิบปี
นัทพรนะคะเขาถูกหลอกให้ผ่อนมือถือเหมือนกันเลยคืออยากซื้อมือถือใหม่อะแหละ
แต่ทุนทรัพย์มันก็มีจำกัดเนาะเขาก็ต้องหาที่มันตอบโจทย์เขาให้ได้มากที่สุด
หนุ่มคนนั้นก็คือผู้ชายเสื้อสีฟ้าคนนี้นะคะนายณัฐพรเขาบอกเขาก็หาข้อมูลจนไปเจอเฟซบุ๊ก
ชื่อเพจว่า ฮันน่าช็อปโมบาย ร้านเดียวกันไหมคะ โทรศัพท์มือถือราคาสดผ่อน
เขาก็เลยคิดว่าเออเพจมีคนติดตามตั้งเป็นแสนแน่มีหน้าร้านด้วยก็เลยทักไปเพื่อเช่าซื้อและวางเงินดาวน์
เลือกอะไรรู้ไหมคะ ไอโฟนสิบสามค่ะราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท เรื่องอะไรฮะ
เท่าน้องพลอยเลยไหม แบ่งชำระสิบสองงวดงวดละ หนึ่งพันสามร้อย บาท
ใช้เงินดาวน์ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะก็เลยตกลงซื้อขายแล้วก็โอนเงินดาวไปให้ตามขั้นตอน
แล้วแอดมินบอกว่าไงรู้ไหมคะ คุณโอนเงินผิดวัตถุประสงค์ไม่ได้ระบุหมายเหตุไว้ ครับ
เขาบอกอะงั้นผมขอเงินคืนเดี๋ยวโอนให้ใหม่อย่างถูกต้องอะทำไม่ได้แล้วทีนี้ขอเงินคืนไม่ได้
อีกฝ่ายบอกต้องโอนเงินดาวน์เพิ่มอีกห้าพันเก้าถึงจะเอาเงินส่วนแรกคืนได้
อันนี้เหมือนน้องพลอยเป๊ะเลย เขาบอกว่ามันไม่ใช่แล้วมันประหลาด เป๊ะเลย
อันนี้ตลกมันจะเป็นระบบอะไรที่มันจะโอนเข้าโอนออกแล้วเอาออกไม่ได้
แล้วเขาไปต่อไหม อ่า ไม่ไปค่ะ ไม่โอนแล้วก็ไปปรึกษาเพื่อนๆจนมั่นใจว่า โกงแน่ๆหลอกแน่
ตอนแรกเขาก็พยายามจะขอเบอร์โทรเจ้าของร้านเพื่อจะขอเจรจานะคะ
แต่แอดมินก็ปฏิเสธค่ะพอเขาบอกว่าเขาจะแจ้งความดำเนินคดีนะ
เออมันว่ายังไง แอดมินบอก ก็จะขอลงบันทึกประจำวันเหมือนกัน
ขู่กลับอีกเหรอ อ่าขู่กลับค่ะเออนี่ไง ไอ้พวกนี้มันไม่กลัวหรอก
ไม่กลัวใช่ วัดใจไงคะ มันจะขู่เรากลับ อืม
ส่วนชื่อบัญชีที่เขาโอนไปไม่ได้ชื่อดอกแก้วนะคะครับชื่ออินทิราบุญหนักค่ะ
โอ้หนักจริงจริงแต่อันนี้อาจจะไม่ใช่บุญแล้วล่ะเป็นบัญชีม้าเหมือนกันอ่า
แล้วพอเขาเห็นข่าวน้องพลอยปุ๊บเขาตกใจเลยอะว่าแบบเฮ้ยนี่ร้านเดียวกันนี่นะ
แต่ของน้องเขาถึงขั้นผูกคอตายเลย
ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่หรือว่าที่เป็นทุจริตนะครับ
คือคนหนึ่งคนต้องมาตายกับอีกคนหนึ่งคนต้องมาเดือดร้อนกับทุกคนที่เขาจะต้องการซื้อขายของของคุณ
คือ มันมันไม่ใช่อะครับคือถ้าคุณบริสุทธิ์ใจจริง
คุณเลือกที่จะคุยเลือกที่จะ มาปรึกมามาคุยมามาเจรจาดีกว่าอืม
คุณทำอย่างนี้ มันไม่เจริญหรอกครับ
คุณก็มีความสุขชั่วคราว สุดท้ายคุณโดนจับมาคุณก็เสียอนาคตอยู่ดี
อะหลายคนสงสัยใช่ไหมคะว่ากรณีน้องพลอยเนี่ย
น้องลืมลืมใส่คำว่าว่าอืม
ก็เลยต้องโอนเงินดาวอยู่นั่นน่ะสามรอบ แล้วณัฐพรล่ะ กรอกอะไรผิด
ไปดูสลิปค่ะไปดูสลิปที่ช่องบันทึกช่วยจำนะคะ ครับ
น้องนัทพรเขียนในสลิปตรงบันทึกช่วยจำเป็นคำว่า
สลิปเนี่ยมันจะมีให้ใส่ได้เหมือนเป็นการที่เวลาเราจะกลับมาย้อนเช็คดูว่า
ยอดนี้เราโอนไปสำหรับค่าอะไร อ่า เราก็บันทึกของเราเอาไว้
นี่ไงบันทึกช่วยจำน้องใส่ว่าค่าดาวไอโฟนสิบสาม
ทีนี้เอกสารที่มิจฉาชีพส่งมาเป็นใบเสร็จการผ่อนชำระ
มุมขวาบินเนี่ยระบุว่าบินเงินสด
ซึ่งน้องนัทพรก็อ่านรายละเอียดของการผ่อนชำระ
แล้วก็โอนเงินแต่ไม่ได้อ่านตรงหมายเหตุค่ะ
นี่เห็นไหมบันทึกช่วยจำก่อนโอนวงเล็บว่า
ผู้ผ่อนรายใหม่วงเล็บย้ำดอกจันจำเป็นต้องใส่
นี่ไง มันต้องมีคำว่าว่าแล้วเว้นวักผู้ผ่อนรายใหม่แบบนี้เหรอ
อันนี้พูดจริงก็ตั้งใจเลยนะอันนี้ตั้งใจแน่นอนเลย
ไม่มีใครสังเกตแล้วไอ้ตรงบันทึกช่วยจำน่ะส่วนมากเป็นของเราอะ
ใช่ไหมเราจะเราจะเอาไว้ดูของเราเองว่าเราเคยโอนไปค่าอะไร
ใช่แต่ประเด็นคือมินว่าไอ้การที่เอาคำว่าว่ามาใส่ในวงเล็บเนี่ย
ตั้งใจทำให้คนโอนผิดเพราะถ้าอ่านประโยคแบบอ่านประโยคปกติอะพี่อุ๋ย
มันก็คือจะเขียนว่าบันทึกช่วยจำก่อนโอนว่า
ผู้ผ่อนรายใหม่ย้ำจำเป็นต้องใส่คนก็จะเข้าใจว่า
ตรงบันทึกช่วยจำเนี่ยให้ใส่คำว่าผู้ผ่อนรายใหม่

คือมันก็ไอ้พวกนี้มันก็อ้างไปเรื่อยแหละมันก็หาทางของมันอะไรไปเรื่อย
บินเงินส่งเงินสดอะไรมันก็ทำปลอมขึ้นมาหมดนั่นแหละ
ใจเอาคำว่าว่าไว้ในวงเล็บเพื่อที่ว่าจะได้เอาไปอ้างได้
นี่ไงเราบอกคุณไปแล้วนะว่าคุณต้องใส่คำว่าว่าเข้าไปด้วย

แต่ความจริงแล้วมันก็หาเหตุที่จะเอาเงินเขาอีก
แล้วมันอ้างว่าไงรู้ไหมคะบอกว่าเนี่ยระบบตรวจจับสลิปของร้านไม่ตรวจจับ
เพราะว่าคุณใส่บันทึกช่วยจำตรงนี้ไม่ถูก
มีระบบตรวจจับสลิปด้วย เออฝากถามธนาคารที่มันมีเหรอคะระบบนี้
และเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าต้องระบุให้ถูกต้องแล้วโอนเงินเข้าไปใหม่
ระบบจะได้ตัดยอดเก่าออกถึงจะโอนเงินคืนลูกค้าได้
คือเอาจริงเวลาโอนเนี่ยโทษนะคะบัญชีเป็นชื่อคนมันเข้าระบบอะไรคะ
มันก็เข้าบัญชีชื่อคนถูกไหมคะมันไม่ได้เป็นระบบนี่
เนี่ยมิจฉาชีพก็ชอบอาศัยช่องว่างแบบนี้ค่ะ
น้องนัทพรบอกว่าแจ้งความกับตำรวจสอนอประเวทแล้วนะคะ
ธนาคารก็อายัดบัญชีม้าไว้แล้วด้วยน้องบอกมั่นใจเลยผมไม่ได้เงินคืนชัวร์
แต่ลึกก็ยังหวังและอยากให้กรณีนี้เป็นอุทาหรณ์
แล้วก็ย้ำเลยว่ามิจฉาชีพมันทำทุกทางนั่นแหละ
ขนาดผมมาเช็คความน่าเชื่อถือไปหลายจุดแล้วอะก็ยังโดนเลย อ่า
อันนี้เรื่องบัญชีม้านะ ค่ะ คือบัญชีม้าเนี่ยตำรวจกำลังไล่อยู่
ไซเบอร์บอกก็ก็ไล่เจอแล้ว ไล่เจอแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะออกหมายจับ เจอแล้วใช่ไหม
น่าจะมีสักห้าคนก่อน เดี๋ยวรอดูว่าจะมีใครยังไงบ้าง มินว่าคนรอดูหน้าเลยเอาจริง
แล้วแต่ละคนเนี่ยเขาก็เป็นสิทธิ์ของเขานะจะปฏิเสธหรือว่าอะไรยังไง
อย่างดอกแก้วเขาก็ปฏิเสธใช่ไหมค่ะล่าสุดตำรวจเปิดเผยการสอบปากคำดอกแก้วนะฮะ
หลังจากนำตัวมาจากจังหวัดชายภูมิ โดยทางตำรวจบอกว่า
ถือว่าดอกแก้วให้ความร่วมมือในการสอบปากคำเป็นอย่างดี ค่ะ
แล้วก็มีการร้องไห้อยู่ตลอดเวลา อ้างว่าเสียใจ ที่รู้ว่าชื่อของเธอเนี่ย
ถูกเอาไปเปิดบัญชีม้าจนทำให้เด็กฆ่าตัวตาย
แล้วตอนนี้ก็เป็นห่วงลูกที่ยังเล็กไม่มีคนเลี้ยง
หมายถึงลูกของดอกแก้วอะนะ เพราะต้องมาจากชายภูมิไง

ขณะเดียวกันดอกแก้วขอยืนยันว่าไม่ได้ทำผิดไม่ได้ร่วมกระทำความผิด
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการมิจฉาชีพแก๊งนี้
แต่ยอมรับว่าเมื่อสามเดือนก่อนมีคนทักแชทมาหา
เพื่อว่าจ้างให้ช่วยส่งเอกสารเพื่อนำไปเปิดบัญชี
โดยเสนอค่าจ้างให้สามร้อยบาท ก็เลยถ่ายภาพตัวเอง
กับบัตรประชาชนส่งไปให้แต่สุดท้ายไม่ได้รับเงินค่าจ้าง
ตามที่ตกลงกันอ้าว ไหนบอกว่า เคยส่งบัตรประชาชน นั่นไง
ให้กับแอปพลิเคชันจะขอกู้เงิน แล้วก็ให้ส่งภาพใบหน้าไปด้วย อืม
ต้องสแกนใบหน้า แต่นี่ล่าสุดนะฮะนี่คงหมายหมายถึงภาพที่ ค่ะ
ดูภาพหน่อยที่มีภาพดอกแก้วถือบัตรประชาชน

นี่ล่าสุดตำรวจบอกว่าดอกแก้วบอกว่าเมื่อสามเดือนก่อนนะน้องมิ้น
อันนี้อ๋อนี่ในเฟซบุ๊กนี่นะ
มีคนทักแชทมาหา บอกว่าเนี่ย จะขอ ให้เงินค่าจ้างสามร้อย
เอาเอกสารพวกนี้ไปเปิดบัญชี สุดท้ายเธอก็ถ่ายภาพตัวเอง
คู่กับบัตรประชาชนส่งไปให้ ค่ะ แต่ไม่ได้เงิน แต่ส่งภาพไปให้เขาแล้ว
เธออ้างว่าอย่างนี้ ตำรวจบอกว่าจากการตรวจสอบเพราะว่าดอกแก้วมีบัญชีธนาคาร
ทั้งหมดสามบัญชีนะครับเป็นบัญชีที่เปิดเองสองบัญชี
อีกหนึ่งบัญชีก็คือบัญชีที่แก๊งมิจฉาชีพเอาไปใช้ให้น้องพลอยโอนเงินไปให้
ซึ่งเธอบอกไม่รู้เรื่องซึ่งบัญชีนี้คือบัญชีม้าในคดีนะฮะ
ขณะเดียวกันจากการตรวจสอบเส้นทางการเงินของบัญชีม้าที่ชื่อนางสาวดอกแก้วแก้วเจิม
เงินจากน้องพลอยเนี่ยถูกโอนต่อไปอีกสามทอดหรือสามแถวนะฮะ
ซึ่งเป็นชื่อของชาวจังหวัดเชียงรายนะครับเป็นบัญชีของผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับไปก่อนหน้านี้แล้ว
ในข้อหาช่อกงและความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
แล้วยังไงคะแปลว่า นั่นน่ะสิคะมันไม่ถูกอายัดไปแล้วเหรอคะ แล้วบัญชีมันยังใช้ได้อยู่เหรอ

เขาก็ตอบในข้อเท็จจริงนะครับเดี๋ยวต้องให้ภาพสวน สอบละเอียดอีกครั้งนะครับว่าเขาเกี่ยวข้องกับคดีนี้ยังไงบ้าง
แต่เบื้องต้นเขาก็ให้การในข้อได้จริงว่าเขา พูดง่ายเขาเหมือนเขาไม่ได้เปิดบัญชีเอง
เพียงแต่ว่าก็มีคนมาขอให้เขาอยากมีรายได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยให้ค่าจ้างสามร้อยแต่เงินก็ไม่ได้นะ
ขายอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็หลอกทำภารกิจ ขณะเดียวกันนะครับตำรวจ
สอบเสร็จนะฮะคาดว่า ในคืนนี้คงจะยังไม่ได้เอาออกจากสอทห้าเพราะว่าเดิมเนี่ยคาดว่าจะเอาไปฝากขังไว้ก่อนที่ไปฝากคุมตัวไว้ก่อนที่สอนอทุ่งสองห้อง แต่คืนนี้อาจจะสอบปากคำทั้งคืน เดี๋ยวต้องรอขยายผลต่อนะ ค่ะ อืม แต่คิดว่าทำงานค่อนข้างเร็วนะคะเพราะว่าคดีนี้เอาจริงๆคือประชาชนให้ความสนใจเยอะมาก ครับ